รายการเกมต่อชีวิตครับคุณผู้ชมครับ
วินาทีต่อไปนี้เป็นวินาทีที่ครอบครัวของน้องบอยจากอุดรธานีนะครับ

ตอบคำถามสี่ข้อเพื่อที่จะคว้าทุนรางวัลสูงสุดหนึ่งล้านบาท
ถ้าตอบถูกหนึ่งข้อรับ ห้าพัน บาท
ตอบถูกสองข้อรับ หนึ่งหมื่นบาท
ตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท
ถ้าโชคดีตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อ
รับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
พี่บอยต้องมีสมาธิดีนะ

เป็นช่วงที่สำคัญที่สุดเลยนะ

ตอนนี้ขอเชิญพี่บอยมาต่อชีวิตเป็นคนแรกครับ
คำถามของเราในวันนี้นะครับ

ความสามารถของแต่ละครอบครัวมากขึ้น

แล้วก็อาจจะมีตัวเลือกบ้างไม่มีบ้างนะครับ
ให้ใช้ความสามารถความรู้จักซึ่งกันและกัน
ของคนในครอบครัวมาร่วมแรงร่วมใจกันตอบ
ถ้าพร้อมแล้วมาดูคำถามทั้งหมดห้าเรื่อง

เรื่องที่หนึ่งเย็บผ้า
เรื่องที่สอง ครอบครัวของเรา
เรื่องที่สามระแวกบ้าน
เรื่องที่สี่บอดี้แลม
เรื่องที่ห้าวอเล็กบอล

ถ้าพร้อมแล้วบอยจะเลือกตอบเรื่องแรกจากเรื่องอะไรครับ

ม

ก็ชอบพวกพี่เขาอยู่เหมือนกันครับ
สมาชิกในวงชอบใครมากเป็นที่สุด

พี่ยอดทำไมถึงชอบพี่เขา
เขาเล่นกีต้าเก่งครับโซโลเก่ง

แต่จริงแล้วในใจก็รักพี่ตูนด้วย

คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
จากภาพหมายเลขใดคือ
เงาของตูนบอดี้แลม
ตัวเลือกที่หนึ่งหมายเลขที่หนึ่ง
ตัวเลือกที่สองหมายเลขที่สอง

และตัวเลือกที่สี่หมายเลขที่สี่
รูปร่างเขาขาเขาเล็กๆขาเล็กๆ

ถ้ามั่นใจบอยเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ

ตัวเลือกที่๓หมายเลข๓
ครับ ขอให้โชคดีนะครับ

เดี๋ยวเราไปฟังเฉลยพร้อมกันในช่วงหน้า

อยจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไป

แล้วจะเลือกเรื่องไหนให้พี่ไก่ขึ้นมาตอบครับ
ตอนนี้เหลือด้วยกันอีกสี่เรื่อง
คือเรื่องเย็บผ้า

วอลเลย์บอลครับผม
ทำไมถึงเลือกเรื่องวอเล็กบอลให้พี่ไก่
ผมคิดว่าเขาน่าจะตอบได้ครับ

ขอเชิญพี่ไก่มาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
พี่ไก่รู้ตัวไหมว่าตัวเองแข็งแรงขึ้นไหม?

ภาพที่สองคนผัวเมียไปงมหอย
แล้วพี่ชายคนนี้ยืนอยู่บนริมตลิ่ง
ภาพนั้นจะกลับมาณวินาทีต่อไปนี้ครับ ขอบคุณครับ เป็นไงล่ะเหนื่อยไหม ไม่เหนื่อยนะพี่ไก่ชอบดู ครับ ไม่เหนื่อยครับผมครับ
ไหมครับ แล้วรู้จักนักวอลเลย์บอลหญิงของเราบ้างไหมฮะ ชอบครับ รู้จักวิลาวัณย์ครับปลื้มจิต พี่ไก่ชอบใคร
พิเศษนะฮะ เล่นตำแหน่งอะไรจำได้ไหม ติดขอบจอเลยไหมเวลาที่มีถ่ายทอดอะไรอย่างเงี้ย พร้อมไหมพี่ไก่ ถ้าพ พี่กิฟกิฟวิลาวันครับ หัวเสาครับ มีครับมีบ้าง พร้อมครับผม
แล้วคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
นักวอเล็กบอลหญิง ทีมชาติไทยคนใด ปัจจุบันเล่นอยู่ในลีกต่างประเทศ
ตัวเลือกที่หนึ่ง พรพันธ์เกิดปราด ตัวเลือกที่สอง
พิมพิชยา ก๊กลำ ตัวเลือกที่สาม อัชราพรคงยศ
ตัวเลือกที่สี่ชัชชุออนโมกศรี
ที่เลือกอัชราพรคงยศเพราะว่าเขาตีดีนะฮะ น่าจะเป็นคนที่ใช่ที่สุดครับ
พร้อมนะฮะ ถ้าพร้อมแล้วพี่ไก่เลือกตอบตัวเลือกที่ พร้อม สามครับ
ตัวเลือกที่สามอัชราพรคงยศครับ
พี่ไก่จะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ แม่ครับ
จะเลือกเรื่องไหนให้คุณแม่ทองไร่ขึ้นมาตอบครับ เหลือด้วยกันอีกสามเรื่อง
นั่นก็คือเรื่องเย็บผ้า ครอบครัวของเรา ระแวกบ้าน ครอบครัวของเราครับ
ครอบครัวของเรา ทำไมเรื่องเรื่องครอบครัวของเราครับ ครับ
พ่อแม่จะดูแลคนในครอบครัวส่วนมากครับ แม่จะเป็นคนจัดการทุกอย่างใน บ้าน ข ใช่ครับ
โชคดีครับขอเชิญคุณแม่ทองไล่มาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
เรื่องนี้เป็นเรื่องครอบครัวของเราสมาชิกที่อายุน้อยที่สุดในครอบครัวของเราคือใครครับ
ก็น้องแท็กเตอร์จ้ะ ค่ะ น้องแท็กเตอร์นะครับ
แท็กเตอร์ก็คือจะเด็กน้อยที่สุดเลยวันนี้ไม่ได้มาออกกล้องด้วยนะฮะแต่มาด้วย

จ๋าแท็กเตอร์เนี่ยเกิดวันที่เท่าไหร่แม่พอจะจำได้ไหม

เคยเห็นสูติบัติของน้องไหม

แต่ก็ไม่ได้อ่านดูหมด จริงๆแล้วเนี่ยคำถามของเราเนี่ยนะครับก็เกี่ยวกับเรื่องของน้องแท็ก
เตอร์นี่แหละครับถ้าพร้อมแล้วคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
น้องแท็กเตอร์มีน้ำหนักแรกคลอดกี่กรัม

ก็น้องเขาคลอดออกมาเขาตัวเล็ก
ก็เลยเรียกเอาน้อยที่สุด

ตัวเลือกที่หนึ่งสามพันสิบกรัมครับ
เหลืออีกสองท่านแม่จะให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

แล้วจะเลือกเรื่องไหนให้กับคุณพ่อขึ้นมาตอบครับ

ทำไมถึงเลือกเรื่องเย็บผ้าให้พ่อครับ
เขาเคยเย็บผ้าจ้ะ

เชิญคุณพ่อบุญสอนมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
จริงแล้วเนี่ยการเย็บผ้าเนี่ยถือเป็นอาชีพหนึ่งของครอบครัวเรา
ที่ใช้เลี้ยงครอบครัวเรามาใช่ไหมฮะ
ทำอาชีพนี้มากี่ปีแล้วครับ

เย็บผ้าเย็บปอกหมอนเย็บอะไรอย่างนี้เหรอพ่อ?

จักรที่ใช้เย็บอะพ่ออันนี้เป็นจักรของเราหรือว่าจักร

ชำนาญเนอะชำนาญไหม

ถ้าพร้อมแล้วนะฮะขอเชิญอุปกรณ์สำหรับโจทย์นี้ครับ
คุ้นใช่ไหมครับคุณลุงบุญสอน ครับคุ้นครับ
นี่ก็คืออุปกรณ์ที่ครอบครัวของคุณลุงบุญศรนะครับ
ใช้ทำมาหากินแล้วก็เลี้ยงชีพกันมานะครับ
คุณลุงครับปอกหมอนนี่เคยเย็บใช่ไหมครับ

คุณผู้ชมต้องบอกนะว่าเราจะเอาอุปกรณ์ที่ใกล้เคียงกับที่ทางบ้านที่คุณลุงใช้มามากที่สุดนะครับ

ตอนนี้ปอกหมอนที่ผมจะให้คุณลุงเย็บเนี่ยนะครับเย็บทั้งหมดเนี่ยสามด้านด้วยกันนะฮะ
แต่ตอนนี้ว่าคุณลุงคนเดียวอาจจะไม่ไหวผมให้ตัวช่วยอีกหนึ่งตัวช่วย
คุณลุงจะเลือกใครขึ้นมาช่วยดีครับ

เอาละ เอาละสองแรงแข็งขัน
แต่นี่กติกาของข้อนี้ก็คือเย็บปลอกหมอนสองใบ
แล้วก็ใส่หมอนสองใบนี้ภายในเวลา สองนาทีครึ่ง ให้สำเร็จ
ถ้าทำได้ถือว่าโจทย์ข้อนี้ผ่านนะครับ
พอผมบอกให้เริ่มเนี่ยนะครับ เวลาจะเริ่มจับทันทีนะครับคุณผู้ชม

ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มครับ
สามด้านนะครับ สองนาทีครึ่งนะฮะจะสามารถทำสำเร็จหรือไม่
เอาเลยเร็วเร็วเร็วตัดป้าเร็วป้าป้าเสร็จ

เร็วเร็วเร็วเร็วเร็ว

ไกลตัดเลยเร็วเร็วเร็วเร็วตัดตัดป้าเดิน ป้าเร็ว เดี๋ยวถูกขึ้นบอกเสร็จแล้ว เสร็จแล้ว สอง

ป้าจ๋าชูสองใบให้เราดูหน่อย
ฝีมือที่คุณลุงเย็บมาเมื่อสักครู่นี้นะฮะ

เวลาของโจทย์นี้นะครับคุณผู้ชม

แต่จะผ่านภารกิจนี้ไปได้หรือไม่นะครับ

ตอนนี้ครบทั้งหมดแล้วสี่ข้อด้วยกัน
ช่วงหน้าอย่าเปลี่ยนช่องไปไหนนะครับ
ลุ้นไปพร้อมกันในเกมต่อชีวิตครับ
น้องแท็กเตอร์ มีน้ำหนัก แรกคลอดกี่กรัม

ซึ่งเป็นคำตอบที่